ล่าสุดทางด้านของภาคอุตสาหกรรมมีการเสนอสิ่งเรื่องเร่งด่วน
ให้รัฐบาลนำไปพิจารณาในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
หลังจากที่ความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมลดลงต่ำที่สุดในรอบหนึ่งปีครับ
ในเรื่องนี้เป็นเสียงที่ออกมาจากภาคอุตสาหกรรม
นายเกรียงไกรเทียนนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ก็ออกมาเปิดเผยผลสำรวจความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนสิงหาคม
ลดลงมาอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสาม จากเดือนที่แล้ว
เป็นการปรับลงติดต่อกันเป็นเดือนที่สองและต่ำที่สุดในรอบหนึ่งปี
สาเหตุก็มาจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกกำลังซื้อของประเทศคู่ค้าอ่อนแอลงไป

ผู้ประกอบการเองอีกหนึ่งประเด็นคือกังวลกับนโยบายของรัฐบาล
อาจจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิต
ทั้งเรื่องของการปรับขึ้นค่าจ้างและเรื่องของนโยบายด้านพลังงาน
จึงขอเสนอสี่เรื่องไปยังภาครัฐครับ
คือหนึ่งให้ภาครัฐเนี่ยเร่งออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ
เช่นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศในช่วงของไตรมาสสุดท้าย
การเพิ่มกำลังซื้อและการกระตุ้นการบริโภค
ทั้งเรื่องของสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำและการปรับโครงสร้างหนี้นะครับแล้วก็ลดค่าไฟ
สาม เสนอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยตรึงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีต่อไปครับ
และ สี่ เร่งส่งเสริมการลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนจากต่างประเทศครับ